ตามโซโลแกนของผู้ว่าชัดชาติสิทธิพันธ์
ตื่นก่อนนอนทีหลัง นโยบายของท่านนะคะท่านบอกว่านู่นแหละค่ะ ครับ
ทำงานยันเที่ยงคืนเลยนะคะเมื่อวานนี้มอบหมายให้
รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณสานนท์หวังสร้างบุญค่ะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบผับบาคาราโอเกะต่าง
หลังจากที่ทางรัฐบาลอนุญาตให้เปิดแล้วเป็นคืนที่สองถูกไหม
ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายน หนึ่ง สอง ก็สองคืนแล้วนะคะ
ไปดูหน่อยซิว่าร้านรวงต่างเนี่ย
คือทำตามมาตรการการผ่อนปลนของกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่า
เปิดได้แต่ยังต้องมีเงื่อนไขต่างนะคะ
ลงไปสามจุดหลักก็คือศรีลมซอยสอง
ถนนข้าวสารแล้วก็สุขุมวิทย์นี่ที่ไหนอะคะดอม

เรากลับมาเข้าเรื่องของเราเนาะ

ไปตรวจร้านคาราโอเกะสองแห่งค่ะ
ตั้งอยู่บริเวณชั้นสามแล้วก็ชั้นสี่นะคะ
ก็ปรากฏว่าเป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
เรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณสานนท์มีการให้คำแนะนำ
ขั้นต้นเรื่องของการลงทะเบียนอะไรนะ
ร้านค้าต้องเข้าไปทำแบบประเมินนะ
ใช่ค่ะเพื่อประเมินความเสี่ยงคัดกรองก่อนการให้บริการนะคะ

คือซอยนี้มีร้านอาหารเพื่อนผมอยู่แต่ว่าเป็นร้านอาหารไทยธรรมดานะ
แต่ว่าในซอยนั้นก็จะเป็นซอยที่เนี่ยผับบาคาราโอเกะ นักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมาก เยอะ
แต่ช่วงก่อนอันนี้ช่วงโควิดเงียบกริ๊บเลยนะ
ค่ะตอนนี้กลับมาคึกคักคึกครื้นอีกรอบหนึ่งนะคะ
เพราะว่าทางร้านเนี่ยโอ้น่ารักมากปฏิบัติตามมาตรการเป็นอย่างดีนะคะ
แต่คุณสานนท์ก็ให้คำแนะนำเพิ่มเติมเรื่องของการรักษาระยะห่างทางสังคม
จะรักษาได้เหรอ ระหว่างลูกค้ากับพนักงานนะเนาะ นั่นสิคะ เออนะคะ
คุณผู้ชมคุณสานนท์บอกเพิ่มเติมบอกว่าพื้นที่ย่านสุขุมวิทส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
อาจจะทำให้นักท่องเที่ยวไม่ได้ตรวจเรื่องของการหาเชื้อโควิด
แต่สถานประกอบการค่อนข้างที่จะมีความพร้อมนะคะ
ขณะเดียวกันก็เดินหน้าจัดอบรมให้กับผู้ประกอบการ
ในการใช้แอปพลิเคชันไทยเซฟไทย
เพื่อประเมินความเสี่ยงของผู้ประกอบการแล้วก็คัดกรอง
ผู้ที่มาใช้บริการก่อนที่จะใช้บริการนะคะ
เชื่อว่าทุกคนอยากให้เศรษฐกิจดีขึ้น
ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าทุกอย่างกลับมาปกติแล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะยืดหยุ่นนั่นแหละ

ย่านศรีลมเนี่ยโอ๊ย ฟังแล้วใจหายนะคะคุณผู้ชม
ทีเดียวมีสถานประกอบการ

แต่ปัจจุบันกลับมาเปิดเพียงสี่สิบสองแห่ง
สี่สิบสองแห่งไม่ถึงครึ่งอะใช่ค่ะนี่แหละค่ะ
สะท้อนให้เห็นถึงว่าเศรษฐกิจซบเซาอย่างมาก

ต้องเดินหน้ากระตุ้นโดยการนำนโยบาย สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาล
แล้วก็นโยบายห้าสิบเขตห้าสิบอัตลักษณ์นำมาใช้
เพื่อเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ

อ่าอย่าลืมปฏิบัติตามมาตรการต่างนะคะ